แต่ว่าส่องในโลกโซเชียลแบบนี้ก็ต้องมีเรื่องราวในโลกโซเชียลมานำเสนอ
ไปดูการเต้นลีลาของคุณพี่ท่านนี้โอ้โหมันสนุกสุดมัน
แล้วก็ทำให้เขานั้นต้องพบเจอกับอุปสรรคบางอย่าง
แต่ว่ามันคือกับอะไรไปติดตามกันเลยครับ
โอ้

ไม่รู้สึกจะสงสารเหมือนว่าเราขำก่อนดี
เพื่อนเออสนุกลงไปเลยไป
นี่คือตกจริงอะคุณชนะ

ใครอะจำไม่ได้ ตอนแรกใส่สีชมพูขึ้นมาสีเขียว
มันเขียวดำดูอีกทีเอา จอกแหนติดมาเต็ม
เตางอย งอยจริงงอยจนทิ้มลงไปเลย
เพราะฉะนั้นมีเพลงให้พี่จะได้ไม่เสียอกเสียใจมาก
ฟังเพลงนี้แล้วก็ดูภาพซ้ำย้ำเตือนกันไปด้วย
จะได้ไม่ประมาทนะคะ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

คือเห็นท่าแล้ว

นี่คือความรักมิตรภาพระหว่างเพื่อน
ถ้าเกิดว่า ทำอะไรกันได้แบบนี้แล้วคุณไม่โกรธนี่คือเพื่อนเดี๋ยวคุณ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนเพื่อน
ใจเย็น เป็นเพื่อนกัน เราควรจะเป็นเพื่อนกันนานๆ เราเป็นเพื่อนกันไหม ใช่ ถ้าทำกันอย่างนี้บางทีอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกเลย